สวัสดีค่ะ บันเทิงไทยรัฐมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
เช้านี้ค่ะคุณอยู่กับเรือนขวัญแล้วก็เชอรี่ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะ
คลอดแล้วนะคะ คุณชมพู่ค่ะ ดิฉันยังไม่คลอด ใครคะคุณ นึกว่าคุณ
ตกใจ เขาบอกว่าคลอดกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เชื่อว่าแฟนเมื่อวานนี้โอ้โหเกาะขอบจอรอดูเลยนะคะว่า
ตกลงน้องสตอมและน้องทันเดอร์ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่า
ลูกชายของคุณชมพู่เขาเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงน่ารักน่าชังขนาดไหน
ตอนนี้ยังไม่มีใครได้เห็นนอกจากเพื่อนที่ไปเกาะหน้าห้องคลอด
ไปเกาะรอกันเลยนะคะสำหรับเพื่อนสุดซีค่ะ
เป็นพิธีกรคู่กันมายาวนานเลยทีเดียวนะคะ
อย่างพี่ม้าออนภาแล้วก็พี่การาแมพัชรศรี
ก็มาส่งกำลังใจถึงหน้าห้องคลอดเลยทีเดียว
พร้อมกับเล่าวินาทีสุดแสนจะประทับใจที่ได้เห็นหน้าหลานด้วยค่ะ
คือชมพู่เนี่ยเป็นคนที่เตรียมพร้อมมาตลอดดูแลตัวเองดีมากมาตลอดอยู่แล้วค่ะ

เป็นหลานตัว เองอะไรเงี้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ เอ อ หารู้ ไหม

วันนี้ทั้งสอง มีสงสัยของบ้านและที่ดินไหม เนี่ยเขา

ปุ๊บฝนตกฉ่ำ

และพายุจริงๆ ค่ะอย่างที่

แล้วก็พี่ม้าบอกว่าอะไรคนเยอะอย่างกับมางานบวช